ว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นประธานเปิดการแข่งขันจักรยานประเภทลู่
ก็เปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่ได้ตรวจมาตร
การตั้งแต่ต้นก็มีความสมบูรณ์แบบทุกอย่างครับตามระเบียบของสาธารณสุขที่ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ครับ
ซึ่งก็หวังว่าจะเป็นตัวอย่างให้กับสมาคมกีฬาประเภทอื่นๆนะครับสำหรับการแข่งขันจะจัดขึ้น สิบสองถึงสิบสี่
กุมภาพันธ์ที่เวโลโดรมหัวหมากนะครับโดยวันอาทิตย์นี้นะครับ
แข่งขันรอบชิงชนะเลิศเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาครับ